แมวเห็นปลาเมื่อไหร่ก็อยากจะกินตลอดเลย

เพราะว่าแมวกับปลาเขาเป็นเพื่อนรักกัน

แมวกับปลาค้าเพื่อนรักต่างสายพันธุ์ของเรา

หลายคนงง เอ๊ะเขาพยายามจะกิน ปลาหรือ เปล่า หรือเปล่าเขา จะกินหรือ เปล่า

เขาเป็นเพื่อนสนิทกันที่เขาเล่นกันดูดู

เหมียวทีโมเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับปลาคาฟ
ตั้งแต่เจอกันเป็นครั้งแรกเมื่อสามปีที่แล้ว
ก็เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันชอบเล่นกัน
เป็นเพื่อนรักกันแบบนี้มาจนถึงปัจจุบัน
น่ารักน่าเอ็นดูนะคือเห็นแมวบางทีเมื่อสักครู่เห็นเขาแบบ

แมวเนี่ยเขาเลือกได้นะว่าเขาจะเอากรงเล็บออกมาตอนไหน
ไม่ได้ไม่ได้ว่าเอาเท้าลงไปแล้วต้องมีเล็บเสมอ

ดีจังมีคลิปน่ารักแบบนี้หลังจากข่าวหนักมาตลอดนะ
ก็ต่างสายพันธุ์นะคะคือ
ความรักไม่มีพรมแดนไงจะสัตว์จะคนนะสายพันธุ์ไหนก็ได้พูด